มาดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นในการซื้อของออนไลน์
ใช่ค่ะปวดหัวฮาปนอยู่ในข่าวนี้หมดเลยคุณผู้ชม

ใช่พ่อค้าออนไลน์เนี่ยเขาเจอลูกค้าคนนึงค่ะ
ใช่แล้วลูกค้าผู้หญิงบอกว่าหนูอยากได้รุ่นที่แพงที่สุด

ไปมาพ่อค้าบอกว่ามี สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาท
แล้วเธอบอกว่าพี่พี่จ่ายให้หนูก่อนได้ไหม

ห้าสิบ เนี่ยเริ่มตั้งแต่แบบนี้เลยอะค่ะแล้วเธอบอกด้วยนะ
ว่าแม่มีเงินหลายล้านแม่จะซื้อคอนโดให้เธอไม่เอา
จะเอามือถือแล้วชินกับการใช้เงินฟุ่มเฟือยมาทั้งชีวิต
เหรอนี่เธอเธอแชทกับคนขายอย่างนี้เหรอ?

เดี๋ยวคนขายคงงงเหมือนกัน
งงค่ะแล้วข่าวนี้มันพีคขึ้นเรื่อยคุณผู้ชม
ดังนั้นเพื่ออรรถรสในการตามข่าวนี้
เราก็เลยเอาแชทข้อความมาทำเป็นเสียง
แล้วให้คุณผู้ชมติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
จริงแล้วเราคือองค์หญิงแองเจลิน่าจากตะวันตก
ตอนนั้นเราไปเรียนสายมากองคารักษ์เลยจะยิงยาม

เราเลยปีนรั้วโรงเรียนเข้าไปเงียบๆ
แต่ครูก็ไม่เห็นด้วยผมสีทองเรืองแสงของเรา

เอ่อพี่ขอไปขายของก่อนแล้วกันนะครับ
เจอคนแบบนี้พี่ไม่สู้หรอกครับองค์หญิง
ค่าปิดปากเอาเท่าไหร่อย่าบอกใครนะว่าพบเรา
เรากำลังหนีออกจากวังเราเบื่อชีวิตในวังเต็มที

ทำให้เราอยากกลายเป็นสามัญชนเยี่ยงเจ้า

เจ้าช่างโชคดีช่วยพาเราหนีที เออ

ไม่ถามครับขึ้นชื่อว่าเงินผมเอาหมดนะครับ
โลภมากจะทำให้เจ้าอะหัวหลุดออกจากบ่า รู้ว่าข้าเป็นใครยังไม่มีหางเสียงอีก
เจ้าไม่มีสิทธิ์ถอนหายใจใส่เรานะ เจ้าบังอาจมาก
ได้ เราจะไว้ชีวิตเจ้า โดยมีเงื่อนไขว่าเจ้าต้องทำบางอย่างให้กับเรา

หมาผมขายไอโฟนนะน้องไม่ได้ขายหมา
ลาก่อน ทหารตามข้ามาละ ข้าต้องรีบควบม้า ข้าจะกลับมาหาเจ้า
ไม่ต้องกลับมา
โอ้โห นี่เป็นข้อความแชทระหว่าง องค์หญิงแอนเจลีนา

คุณคิดดูพ่อค้าก็แหมคุยกับเขาอยู่นั่นแหละ

ถูกพ่อค้าเป็นเรื่องเป็นราวโต้ตอบตลอดคุณผู้ชม
แล้วเนี่ยนะคือมันเป็นแชทที่ยาวมาก
เชื่อไหมเนี่ยข้อความแชททั้งหมดเนี่ยนะคะ
คนแชร์ประมาณหนึ่งแสนแปดพันกว่าครั้งแล้วนะ เออนะฮะ
หลายคนก็บอกโอ้โหนี่ก็สงสารพ่อค้าเหมือนกัน

ฉันไปอ่านข้อความนะมีคอมเมนต์นึงบอกว่า
โอ้โหเจอองค์หญิงแบบนี้ถวายบังกะโลพะยะค่ะแบบนี้เลย
สรุปเขาก็ไม่ได้ซื้อขายกันหรอกนะคุณนะ
พ่อค้าก็เอาเรื่องราวเหล่านี้มาแชร์ให้ดูว่า
พ่อค้าก็ต้องรับศึกหนักกับลูกค้าแบบนี้
ก็ต้องมีวิธีการในการรับมือลูกค้าเป็นอย่างดีด้วย